คุณผู้ชมครับลงไปใต้หน่อยนะฮะที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
ผู้หญิงคนหนึ่งเข้าไปคลอดลูกมาหลังคลอดเนี่ยลูกออกมาก็แข็งแรงดี
แต่ตัวคุณแม่เนี่ยตกเลือดไม่หยุดมีก้อนริ่มเลือดออกมาไหลออกมาแล้ว
เลือดเนี่ยเป็นขันขันเลยนะ โอ้โหเยอะมากนะ
เป็นขันพยายามจะย้อนกลับไปโรงพยาบาลที่ทำคลอดให้แต่ไปไม่ถึง
คุณผู้ชมเลือดมันไหลเยอะมากจนเธอช็อกเนี่ยต้องแวะโรงพยาบาลระหว่างทางก่อน
เล่าให้ฟังแบบนี้ผู้หญิงคนนี้เขาเอาเรื่องราวของตัวเองเนี่ยมาเขียนใน
เฟซบุ๊คแชร์ประสบการณ์นาทีชีวิตตกเลือดหลังคลอดเธอบอกว่าเธอไปคลอดลูก
ยี่สิบสิงหาคมที่ผ่านมาที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งจังหวัดนครศรีธรรมราช
ลูกก็ออกมาแข็งแรงดีครับนะฮะแต่ตัวเองสิพอคลอดปุ๊บโอ้โหปวดหลังจังเลย
เจ็บจุกท้องน้อยจังเลยท้องก็ไม่ยุบนะผ่านไปแปดวันตอนตีสามของวันที่
ยี่สิบแปดสิงหาคมรู้สึกเหมือนมีก้อนอะไรบางอย่างมันไหลออกมาจากช่องคลอด
เปิดไฟดูคุณผู้ชมนี่ฮะคือภาพนี้เป็นภาพสีที่เธอถ่ายไว้นะ
ถ้าเธอย้อมเป็นสีเทาคือมันเป็นกลายเป็นก้อนเลือดสีแดงสดไหลออกมา
ก็เลยไปเข้าห้องน้ำพอถึงห้องน้ำปุ๊บมีก้อนเลือดไหลออกมามากขึ้นมากขึ้น
ขนาดเท่ากับกำมือคนอะอืมนะฮะล้างเสร็จปุ๊บอะ
ก็เปลี่ยนผ้าอนามัยแล้วก็ไปนอนหลังจากนั้นมีก้อนที่สองเล็กกว่าเดิม
ไหลออกมาอีกปรากฏว่าทั้งคืนนั้นนะมีทั้งริ่มเลือด
มีทั้งก้อนเลือดมีทั้งเลือดสด ไหลไม่หยุด แล้วเธอเอาขันไปลอง ค่ะ
ได้หนึ่งขันนะคุณเป็นขันเลยนะฮะก็เลยรีบไปโรงพยาบาลที่ทำคลอดให้
ระหว่างทางไม่ไหวคุณผู้ชมหน้ามืดช็อกเลยก็แวะโรงพยาบาลอีกที่หนึ่งที่ยังไม่ถึงนะฮะ
ที่ระหว่างทางเพราะว่าทนไม่ไหวแล้วก็ช็อกหายใจไม่ออกหน้ามืดเหงื่อไหลเต็มหน้าเต็มตัว
ความดันต่ำเหลือห้าสิบกว่าทีมแพทย์ทีมพยาบาลก็ต้องให้น้ำเกลือสองขวด
ซ้ายขวาพร้อมกันทำให้ความดันเพิ่มกลับขึ้นมาอาการเริ่มดีขึ้น
แล้วก็ส่งตัวต่อยังโรงพยาบาลที่ทำคลอดให้เธอ รอหมอตรวจ
แต่เลือดก็ยังไหลออกมาตลอดนะครับไหลไม่หยุดเลยครับนะฮะ
ได้เจอหมออีกทีสิบโมงเช้า สิบโมงเช้าหมอบอกว่านี่เป็นภาวะตกเลือด
นะเป็นเหตุที่สามารถเกิดขึ้นได้กับคุณแม่ทุกคน ค่ะ
ระหว่างนั้นก็ให้น้ำเกลือเข้าไปตลอดนะฮะช่วงบ่ายวันเดียวกัน
คุณหมอพาไปซาวครับไปอันตราสาวปรากฏว่าสิ่งที่เจอคือ
มันมีรกตกค้างอยู่ในท้องเธอ หมอทำคลอดเอารกออกไม่หมดครับ อืม
นะฮะต้องขูดมดลูกเอาเลือดออกมาถึงจะหยุดไหลครับ
คุณหมอต้องขออภัยนะต้องมีการสวนปัสสาวะ
ใส่สายปัสสาวะตอนสักสี่ทุ่มของคืนวันที่ยี่สิบแปดด้วย
ในเวลานั้นก็ต้องทำการขูดมดลูกไปด้วยทรมานมากเธอบอกอย่างนี้นะฮะ
หลังจากนั้นทำเสร็จปุ๊บ ยี่สิบเก้า สิงหาคมรู้สึกตัวเบาขึ้น
ไม่ปวดหลังไม่ปวดท้องไม่จุกแล้วนะฮะ
เพราะว่าเลือดเองก็ซึมออกมาน้อยลงนะผ่านไปสามสิบสิงหาคม
อาการเริ่มดีขึ้นหมอให้กลับบ้านได้แล้วและตอนนี้อาการก็ดีขึ้นมาก
บอกว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยไม่มีใครรับผิดชอบเลย
ไม่มีใครขอโทษเธอเลยแม้แต่คำพูดมีแต่คำพูดที่ว่า
คลอดซึ่งผู้หญิงคนนี้อยู่ในกลุ่มที่สองแล้วสาเหตุเนี่ยมันอาจจะเกิดได้จากการติดเชื้อก็ได้
หรือมีเศษรกที่มันค้างอยู่ในโพงมดลูกซึ่งเธอก็บอกเป็นแบบนี้เหมือนกัน
ถูกต้อง แล้ววิธีการคือเขาบอกว่ามันก็ต้องขูดมดลูก ขูดให้ออกให้หมด
แต่เธอก็ถามว่าแล้วทำไมไม่เช็คให้ดีก่อนว่ารกออกมาหมดไหม
แต่ไม่มีการรับผิดชอบไม่มีการขอโทษเธอเลยอะไรแบบนี้
ทางโรงพยาบาลที่เธอทำทำคลอดนะฮะถ้าไม่แวะโรงพยาบาลแรกก็คงจะช็อก
เสียชีวิตกลางทางหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะฮะเรื่องนี้ทีมข่าวก็สอบถามไปยัง
โรงพยาบาลที่ผู้หญิงคนนี้เขากล่าวถึงในเฟซบุ๊กทางภูมิในการโรงพยาบาลก็บอกว่า
ทราบเรื่องแล้วอยู่ระหว่างการสอบสวนที่เกิดขึ้นแล้วก็จะมีคำชี้แจงออกมาต่อไปนะครับ